คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้อย่าลืมนะเราต้องรอลุ้นกันว่า
ที่ประชุมของสบคสรุปแล้วจะออกมาเป็นยังไง
เรื่องมาตรการผ่อนคลายว่าวันสัปดาห์หน้าวันจันทร์จะมีอะไร เปลี่ยนแปลงบ้าง ครับ ใช่ฮะ
ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นศูนย์ค่ะ
โดยคุณหมอพันธภายงตระกูลผู้ช่วยโฆษกสบคก็แถลงนะคะ
ว่าวันนี้ไม่มีผู้ป่วยทั้งติดเชื้อในประเทศ
แล้วก็ติดเชื้อจากนอกประเทศจากคนที่เดินทางกลับไทยมาจากต่างประเทศ
คือเป็นศูนย์แล้วก็มีผู้รักษาเพิ่มเติม
ผู้รักษาแล้วก็หายป่วยเพิ่มเติมหกรายไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ยอดผู้ป่วยสะสมก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย กลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอีก แปดสิบ ราย แล้วก็เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบแปด ศพนะคะ
ส่วนทางด้านคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลาย
ลดการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ซึ่งก็มีพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการ
สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชเป็นประธานเนี่ย
ก็มีการนำร่างร่างมาตรการการปลดล็อกระยะสี่
กับกลุ่มธุรกิจสีแดงเสนอกับนายกรัฐมนตรีแล้ว
ในการประชุมสบคชุดเล็ก ซึ่งเลขาสมชก็ได้บอกหลังการประชุม
แง้มมาบอกว่าเดี๋ยวรอฟังข่าวดีวันพรุ่งนี้นะ
วันที่สิบสองที่จะมีการเสนอกับที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่

ก็เรื่องของการยกเลิกเคอร์ฟิลล์ไง
เพราะว่าสมชจะเสนอให้สบคยกเลิกเคอร์ฟิลล์
ที่ห้ามประชาชนออกนอกเคหาสถานทั่วราชอาณาจักร
เพราะณตอนนี้มันอยู่ที่ห้าทุ่มถึงตีสาม ห้าทุ่มถึงตีสามอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่า
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีผลบังคับใช้วันที่สิบห้าไหม
คือไม่มีเคอร์ฟิลล์แล้วแต่พรกฉุกเฉินจริงก็ยังคงมีอยู่นะ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะ